ข่าวที่งูมันโผล่ขึ้นมาจากชะโครก
ข่าวนี้มันไม่ธรรมดาแค่ตกอกตกใจซะแล้ว
เพราะว่าสุภาพสตรีท่านหนึ่งอายุตั้งห้าสิบสี่ปีแล้วนะครับ
ท่านนั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำครับ
แล้วจังหวะที่ใช้สายชำระเนี่ยนะครับจะชำระแล้วล่ะ
ปรากฏว่างูตัวนี้ฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพเนี่ย
ไอ้เหลือมยาวสองเมตรครับ มันไม่ได้โผล่มาธรรมดา
มันฉกเข้าที่ก้นของเธอด้วยกัดนิ้วด้วยเธอทำยังไงรู้ไหมครับ

จับงูได้หักคอแล้วดึงนิ้วออกครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มของคืนวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ที่บ้านเลขที่ สองสองห้า หมู่บ้านนครทองตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการครับ
พี่กู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาลนางบุญส่งพลายแก้วอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของบ้าน
หลังจากถูกไอ้เหลือมครับงูเหลือมยาวสองเมตรกัดนิ้วชี้ขวาแล้วก็ก้นของเธอ
ขณะเธอนั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำคมเขี้ยวของงูทำให้บาดแผลเนี่ยลึกมีเลือดออกเยอะเลย
ต่อมานะครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บ้านหลังดังกล่าวเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้น
นางบุญส่งพาผู้สื่อข่าวไปดูห้องน้ำชั้นล่างที่อยู่ใต้บันได
ส่วนโถชักโครกที่งูมันออกมามันเป็นแบบโถชะโครกแบบใช้น้ำตักลาดนะครับ
แล้วก็เดินสำรวจบริเวณรอบบ้านพบว่าติดอยู่กับป่านะฮะ
ซึ่งเป็นไปได้ว่างูมันอาจจะเข้ามาตามท่อน้ำทิ้ง
แล้วก็เข้าไปในบ่อเกลอะแล้วก็โผล่ขึ้นมาที่โถส้วม
นางบุญส่งเล่าต่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ

แต่ขณะใช้สายชำระ ล้างทำความสะอาดอยู่
จู่ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมากัดที่ก้น
แล้วก็ นิ้วชี้ขวานะฮะขณะที่เธอใช้สายชำระอยู่นั่นแหละครับ
คุณผู้ชมดูกราฟิกตามไป
พอเธอก้มดูตกใจครับเพราะว่างูเหลือมเนี่ยงับติดอยู่ที่นิ้ว
จึงคว้าคองูแล้วหักคองูซะด้วยมือของเธอฮะนะครับ
ตอนนั้นงูติดขึ้นมาด้วยนะโอ้เป็นผมผมกลัวตายเลยนะ

นะฮะเธอสะบัดจนหลุดครับแล้วรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวครับ
เข้าห้องน้ำ พอเข้าห้องน้ำสักยี่สิบนาที ก็จะทำความสะอาด
ฉีดน้ำเอาสายยางมาฉีดน้ำ
พอฉีดน้ำเสร็จ มันโผล่มากัด ตูด
กัดตูดเสร็จแล้วก็สะดุ้งก็มือยังคาอยู่มันก็โดดกัดมือ
กลับปุ๊บเราตกใจก็เลยดึงมือขึ้นมา
งูมันก็ตามติดขึ้นมายาววืดเลย
ก็เลยด้วยความตกใจก็เลยจับมันหักคอ
หักคอมันก็เลยปล่อยนิ้ว ปล่อยนิ้วก็สลัดมันออกไปก็ตะโกนเรียกแฟน
ใจเด็ดจริง ๆฮะ หลังเกิดเหตุครับพี่กู้ภัยพาพี่บุญส่งเนี่ยส่งโรงพยาบาลแล้วฉีดยาป้องกันบาดทะยักครับ โอ้นั่นสิฮะ
ส่วนงูเหลือมก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้เนี่ยนางบุญส่งกับครอบครัวอาศัยอยู่มาหลายสิบปีแล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
ซึ่งช่วงวันที่ผ่านมานะฮะครอบครัวก็ไปทำบุญที่วัดนะครับแล้วก็จะได้ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นให้หมดไปนะฮะ
เข้าห้องน้ำ ลาดน้ำดูก่อนกดชักโครกดูก่อนนะครับค่ะ

มันมาตอนที่มันแบบว่านั่งไปแล้วอะเนอะ

คือเจ้าบ้านเองเนี่ยเจ้าของเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ระวังเพราะว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่มาหลายสิบปีแล้วแล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ไปสร้างบ้านก็ช่างป้องกันงูเอาไว้ด้วยนะ